ได้รายวันเลยนะคุณสามวันที่ผ่านมาจับได้๑๑๘คนแล้ว
จับอะไรฮะจับแรงงานเถื่อนที่ถูกลักลอบ
ขนเข้ามาในบ้านเรานะครับก่อนหน้านั้นเรานำเสนอทั้งขนเข้าไป
ไปซ่อนในถ้ำถ้ำก็หนาวเหน็บอดข้าวอดน้ำ
คราวนี้ซ่อนตัวอยู่ในรถกระบะคอกแล้วมีการปิดผ้าใบทับ
เชื่อไหมฮะแค่ในรถกระบะคันนี้ยัดเข้าไปกี่คน
ยี่สิบเจ็ด คน ยี่สิบเจ็ด คนอยู่ท้ายรถกระบะตรงนี้นะฮะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแม่สอดจังหวัดตาก
พร้อมด้วยทหารกองกำลังนเรสวนร่วมกันลาดตระเวนครับ
กัดกั้นการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาในบ้านเรา
ต่อมาเจ้าหน้าที่พบความผิดปกติของรถกระบะหนึ่งคันคือคันนี้
ขับออกจากพื้นที่ท่าข้ามธรรมชาติ
ใกล้แนวชายแดนไทยเมียนมานะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดล่อแหลม
ขับมาด้วยความเร็วคุณลักษณะน่าสงสัยมาก
เจ้าหน้าที่วางกำลังสกัดเพื่อขอตรวจค้น
พอตรวจไปตรวจมาคุณข้างหลังที่มีข้อกรงเหล็กแบบนี้
มีผ้าใบปิดรอบกรงเหล็กอย่างมิดชิด

กลายเป็นว่ามีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย

เป็นชาย ยี่สิบสอง คนเป็นหญิง ห้า คน
เหงื่อแตกโชคเลยเพราะว่าเบียดกันแบบนี้นะครับ
ส่วนคนขับก็คือนายมนุเชษแทร่เชอนะฮะอายุสามสิบปีนะฮะ
ท่าทางเขาโอ้โหพิรุธมากฮะตัวสั่นงันงกแล้วฮะ
แล้วก็ในรถเปิดแอร์เย็นเลยนะ
แต่ตัวเขาเหงื่อตกเหมือนกัน
ทีนี้เขาอ้างกับเจ้าหน้าที่บอกข้างหลังไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
เป็นไข่ไก่ไข่ไก่ทั้งนั้นเลย
มาเป็นแผงเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อครับ
เปิดผ้าใบออกดูก็ตกใจฮะเพราะมีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเนี่ย
ซุกซ่อนอยู่ในที่คับแคบแล้วก็อับอากาศเป็นเวลานานนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำน้ำนำอาหารให้กับแรงงานได้กินกัน
เพื่อช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเบื้องต้นนะครับ

ก่อนจะพาตัวทั้งหมดไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่สพแม่สอดนะครับ

ว่าไปลักลอบขนแรงงานมาได้ยังไงมีขบวนการอะไรอีกไหม
คนขับให้การบอกว่านายแห้งฮะ

ว่าจ้างให้รับแรงงาน ยี่สิบเจ็ด คนตรงนี้
จากท่าข้ามธรรมชาติติดแนวชายแดนอำเภอแม่สอด
ไปส่งที่เชิงภูเขาที่หมู่บ้านป่าคาใหม่
เขตอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
ได้ค่าจ้างหัวละหกร้อยบาทในการขนส่ง
จากนั้นจะมีผู้พาแรงงานเดินข้ามภูเขา
ไปที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ

กลุ่มขนแรงงานต่างด้าวเรียกอีกชื่อก็คือ

เนื่องจากนิยมใช้รถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
มีข้อกลงเหล็กในการขนแรงงานต่างด้าว
และคนขับรถในแก๊งจะสื่อสารกันด้วยวิทยุสื่อสารนะครับ

ส่วนแรงงานต่างด้าวจะเสียค่านายหน้าให้กับแก๊งโฟลวิล
หัวละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเยอะนะคุณนะ
เพื่อแลกกับการที่ได้มาส่งที่กรุงเทพและปริมณฑล

ซึ่งตลอด สาม วันจุดจุดเดียวกันที่ตำรวจตรวจค้นที่ทหารเขาตรวจค้นนะคุณ
สามารถจับแรงงานลักลอบข้ามแดนได้ถึงหนึ่งร้อยสิบแปดคน
ต้องขยายผลถึงขบวนการทั้งหมดนะคุณนะ
แล้วเนี่ยเสียค่าในหน้ากันทีสองหมื่นสองหมื่นห้า
สุดท้ายมาโดนจับไม่ถึงไหนก็โดนผลักดันออกนอกประเทศ